หญิงไทยถูกนายจ้างไต้หวันกระทำอนาจาร
ร้องขอให้รัฐบาลไทยช่วยเหลือพากลับประเทศ
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา